วัดตะโกหลวงพ่อรวยเนี่ยค่ะคือมีงูเหลือม

ยาวแบบขวางครึ่งถนนไปเลย ค่ะ

นัทธาริกา underscore โมเม

เขาบอกว่าเขากำลังจะเดินทางไปทำบุญที่วัดตะโก
หรือว่าวัดหลวงพ่อรวยที่อำเภอภาชีจังหวัด

ทุกคนแบบหยุดหมดเลย

มีลุงที่ตัดย่าอยู่

ผมว่าลุงแกคงจะรับงานไว้หลายที่

รีบตัดตรงนี้ให้เสร็จเดี๋ยวจะไปตัดที่อื่นต่อ
หรือลุงแกไม่เห็นหรือเปล่า

เพราะ ว่าเสียงตัดหญ้า เพราะ ก็เป็นได้ เออใช่แล้วพอหันมาหยุดอะไรกันเหรอ เออ คุณรับตัดหญ้าบ่อยหรือหน้าคุณดูใช่เลยอะ หน้าสั่นนะคุณชนะ พอแล้ว หญ้า เตียนหมดเลยเนี่ย ตัดอะไรนานขนาดนั้นอะเขาก็บอกว่าอย่างนี้เจ้า

เหลือมตัวนี้น่าจะมาบอกเหตุอะไรบางอย่างคุณเคยได้ยินไหมว่างู

โชคมีลาบหรือจะมาบอกเหตุอะไรให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย ใช่ เหมือนให้เรามีสติขึ้นมาทันทีอะไรแบบนี้บอกให้หยุดก่อน น่าอันตรายนะเพิ่งไปอารมณ์ประมาณ

แล้วก็ขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วย
ตอนนี้คุณลุงยังตัดย่าไม่เสร็จเลย Okay.

ระวังคุณชนะเดินผ่านไปแถวนั้นไม่ดี
กระบวยคุณชนะตีอะไร?

ตีคุณตีงูทำไมล่ะ